ต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่าตอนนี้ก็กำลังมาเหมือนกันนะคะ
สำหรับหนุ่มร่างเล็กแต่ว่าความสามารถเนี่ยโอ้โหชุดใหญ่จริง
สำหรับเก่งทัชยะนั่นเองนะคะถ้าพูดถึงเรื่องศิลปะวัฒนธรรม
ต้องยกให้เขาเลยและล่าสุดบอกเลยว่าไปขนโชว์ของไทยนี่นะคะ
ไปรับรางวัลกันโอ้โหทั่วเอเชียกันเลยทีเดียวนะคะนี่ล่าสุดเขาเพิ่งไปคว้าสองรางวัลจากเวที
เก่งบอกว่าภูมิใจมากค่ะและยิ่งตอนนี้อย่างที่ทราบโดยทั่วกันทั่วพระนครนะคะ
ในเรื่องการแต่งชุดไทยเที่ยววัดเที่ยววาเที่ยววังนี่ฮะ
เจ้าตัวบอกเลยว่ายิ่งรักความเป็นไทยมากขึ้นไปอีกค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเก่งเขาหน่อยรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
มีความสุขมีความสุขมาก
แล้วก็ทั้งเก่งและทีมงานเราเราโคตรมีความสุขอะ
อธิบายไม่ถูกแต่เรารู้เลยรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจมากครับ
ทำในแบบที่เราไม่ได้ประดิษฐ์แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจบางคนก็ว่าน้อยบางคนก็ว่าเยอะ
แล้วแต่มุมมองคนแต่เราก็มีความสุขในการทำแบบนี้
มันก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้คนหันมามองความเป็นไทยกันมากขึ้น
แล้วเก่งเชื่อว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
วัฒนธรรมไทยถ้าไม่ใช่คนไทยทำแล้วใครจะทำ
ถ้าไม่ใช่คนไทยทำแล้วใครล่ะจะมาสืบสารกันต่อนะคะก็พวกเราเรานี่แหละค่ะ
และที่เห็นว่าตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนไปด้วยนะคะ
หนุ่มเก่งเนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งคนที่คอยตามติดไปด้วย
ไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวแต่เป็นน้องชายนั่นเองค่ะ
คอยตามมาดูแลทุกงานเลยเก่งบอกว่าอยากจะเอามาออกสื่อเยอะ
เพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะดันน้องเข้าสู่วงการนั่นเอง
จริงก่อนหน้านี้น้องชายของคุณเก่งก็เคยประกวดร้องพงร้องเพลงรายการดังอยู่เหมือนกันนะคะ

ก็อยากจะ ดันด้วยนะฮะอยากจะดันให้เขาดู วิธีการทำงานเบื้องหลัง
ว่าการทำงานเป็นแบบไหนวงการบันเทิงเป็นแบบไหนเพราะ
แล้วก็อยากให้เขาลองชิมลางดูบ้าง
เขาเริ่มพวกงานเพลงงานละครแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าอยากให้ลองก่อน
แล้วก็คือการเอาน้องมามันก็ช่วยในแง่ของเราพูดอะไรเขาก็เข้าใจ

มันก็ดันจริงเราก็อยากจะดันให้ไปถึงที่สุดนะครับ
เพราะว่าเก่งก็เชื่อว่าวงการบันเทิงก็
เป็นอาชีพหนึ่งที่สนุกแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าน้องทำได้มันก็ดีนะครับ

เราก็อยากจะพักไปทำอย่างอื่นบ้างสลับกันบ้าง อืมฮะก็อยากจะดันน้องเข้าวงการแหละคุณแต่ว่าดันได้ก็ดันจริง เพราะว่าน้องชายคุณเก่งเองก็มีความสามารถอยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูซิงเกิลที่เขาบอกว่ากำลังจะปล่อยออก